กลับมาเบรกนี้ค่ะคุณผู้ชมขาบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งครอบครัวที่สมาชิกในครอบครัวเนี่ยเขาชื่นชอบในเรื่องของกีฬาอย่างเจ็ตสกีนะคะ
พ่อพ่ออะไรนะพ่อเปิ้ล แล้วก็น้องออก้าออก้านั่นเองค่ะก็เนี่ยแหละค่ะก็ถือว่าโอ้โหตามรอยคุณพ่อแบบติดๆเลยนะคะ
กรณีล่าสุดเขาไปเจ็ตสกีกันที่เขื่อนในจังหวัดกาญจนบุรีค่ะแล้วไปเจอกับพายุฝนกระหน่ำอย่างหนัก
อันนี้ไม่ได้ถ่ายละครนะคะชีวิตจริงหนีเอาตัวรอดกันอยู่พักใหญ่ค่ะเห็นอย่างนี้คุณแม่ลูกดกอย่างแม่จูเนี่ย
โอ้โหบอกเลยว่าเรื่องนี้เอาจริงปกติเลี้ยงลูกเนี่ยค่อนข้างปล่อยอยู่แล้วนะแล้วก็ปล่อยให้ลูกแบบว่าเรียนรู้ชีวิตกันเยอะเลยทีเดียว
แต่เรื่องนี้แม่เปิ้ลพี่จูนบอกเลยว่าห่วงมากเลยค่ะแล้วก็ดูเหมือนว่างานนี้จะเป็นปัญหาเหมือนกันนะคะ
เพราะว่าพี่เปิ้ลไม่ยอมง่ายยืนยันว่ายังไงก็จะให้น้องออก้าเนี่ยเดินหน้าสายกีฬาทางน้ำเช่นเดียวกับคุณพ่อค่ะ
และเร็วนี้เห็นว่าจะเตรียมไปแข่งในระดับชิงแชมป์ประเทศไทยด้วยค่ะ

แรกในชีวิตของเขานะฮะเขาเด็กอายุเจ็ดขวบ
เขารอเลยว่าเมื่อไหร่เมื่อไหร่จะไปโคราชเมื่อไหร่จะไปแข่งเมื่อไหร่จะไปแข่ง
ถ้าวันหนึ่งเขาอยากเป็นนักกีฬาเราก็จะดันให้เขาเป็นคนนักกีฬาที่ดีที่สุดในโลก
แต่ถ้าวันหนึ่งเขาอยากจะแปลงเพศเราก็จะหาหมอที่แพงที่สุดในโลก
คือ open สุดๆลูกอยากเป็นอะไรสนับสนุนเต็มที่แต่อย่างหนึ่งแหละเนาะ
ผู้หญิงเราคุณแม่เราก็ต้องห่วงในเรื่องของความปลอด
ใช่แล้วแต่ว่าออก้าเนี่ยเขาชอบเล่นเจสกีมากมันมีครั้งหนึ่งที่เป็นคลิปที่คุณพ่อถ่ายก็คือ
ออก้าไม่สบายแล้วคุณหมอบอกว่าต้องหยุดเล่นนะออก้าร้องไห้

เป็นความสุขแล้วก็เป็นความรักของเขาจริงเลยเนาะ
เป็นครอบครัวสายกีฬานะคะคุณผู้ชม